ติดตามเรื่องราวของทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะครับ
หลังจากแพ้ให้กับไอซแลนด์ไปแบบพลิกล็อก
แล้วก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูโร สองพันสิบหก ไปอย่างน่าเสียดาย
ไปติดตามเรื่องนี้รวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจนะครับ
ผลรอบสิบหกทีมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
อังกฤษนั้นพลาดท่าแพ้ให้กับไอซ์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อ
ทั้งที่ขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สี่นะครับ
ขณะที่สเปนครับซึ่งเป็นแชมป์เก่า
ก็แพ้ให้กับอิตาลีไปศูนย์ต่อสองครับ
ก็หมดโอกาสทำสถิติคว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกัน
ทั้งสองทีมนี้มีความคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่ง
เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตสาเหตุที่อังกฤษและสเปนตกรอบก่อนเวลาอันควร
เป็นเพราะว่าเปเล่ครับตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิล
ทำนายเอาไว้ก่อนศึกยูโร สองพันสิบหก จะเริ่มขึ้นว่า
ชิงชนะเลิศในยูโร สองพันสิบหก ครั้งนี้จะเป็นอังกฤษกับสเปนครับ
ก็เลยกอดคอกันตกรอบอย่างที่เห็น
ผลเนี่ยจะออกมาตรงข้ามครับคุณผู้ชมครับ
นับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
เปเล่เคยทายเอาไว้ว่าโคลัมเบียจะเป็นแชมป์นะครับ

จากนั้นฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
ทายว่าสเปนคือทีมเต็งแชมป์
แต่ก็ตกรอบแรกไปเหมือนกัน
ส่วนฟุตบอลโลก สองพันสอง ครับทายว่าคู่ชิงจะเป็นอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสคร
สุดท้ายทั้งสองทีมนั้นก็ตกรอบแรกครับ
ส่วนบราซิลเขานั้นทายว่าจะไม่ผ่านรอบแรกกลับสามารถคว้าแชมป์ได้ในที่สุดในปี สองพันสอง กับฟุตบอลโลกนะครับ
ไปดูสถิติหลังจบรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับของยูโร สองพันสิบหก ทั้งอังกฤษและสเปนนะครับ
ต่างก็มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลติดหนึ่งในสามอันดับแรกครับ
โดยอังกฤษนั้นรั้งอันดับที่ สาม ด้วยการครองบอลถึง ห้าสิบ
แสดงให้เห็นว่าการครองบอลมากกว่านั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโอกาสที่จะชนะนะครับ
อกจากนั้นอังกฤษยังมีโอกาสยิงถึง แปดสิบสาม ครั้งครับ
มากที่สุดเป็นอันดับที่สองรองจากเบลเยี่ยมแค่ทีมเดียว
แต่ที่ผ่านมาครับกลับไม่สามารถทำอะไรคู่แข่งได้ครับ
โดยในรอบแบ่งกลุ่มชนะเวลส์แค่คัดแค่นัดเดียวนะครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เสมอกับรัสเซียและโซโลวาเกีย

อังกฤษเนี่ยมีทั้งแฮรี่เคนและเจมี่วาดี้
ซึ่งเป็นสองดาวเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับศึกฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ในฤดูการที่แล้วเคนเป็นดาวสันโวนะครับ ยี่สิบห้า ลูก
ส่วนวาดี้ก็ยิงไปถึงยี่สิบสี่ลูก
แต่การขันยูโรในครั้งนี้สองคนก็แผงฤทธิ์ไม่ค่อยออกเลยทีเดียวครับ
ส่วนการตกรอบ สิบหก ทีมของอังกฤษนั้นทำให้รอยฮอตสัน
ประกาศลาออกทันทีซึ่งฮอสซันนั้นคุมทีมชาติอังกฤษ ห้าสิบหก นัดครับ
ชนะ สามสิบสาม นัดคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสถิติของกุนซือ
คนก่อนหน้านี้ก็เป็นรองทั้งเซเวนโกรันอีริกสันกับฟาบิโอคาเปโลครับ
ซึ่งสถิติของทางด้านรอยฮอตสันนั้นเหนือกว่าเพียงแค่สตีฟแมคคาเรนเท่านั้นนะครับ
ส่วนคนที่คาดว่าจะเข้ามาแทนรอยฮอตสันครับ
ร้านรับพนันในอังกฤษยกให้คนนี้ครับ
แกเรดเซาเกตกุญสือของอังกฤษชุดยูยี่สิบเอ็ดนะครับ
หรือว่าชุดอายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งคว้าแชมป์ตูลงทวนาเมนต์เป็นเต็งหนึ่งนะครับ
ส่วนรองลงมาก็เป็นอลันพาดิวครับ
ที่ทำทีมคริสตันพาเลสนั้นจบอันดับที่ ห้า ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้ว
ผลงานก็เป็นไปตามฟอร์มที่หวังเอาไว้ก็คือสามารถทำทีมบอลมัดอยู่รอดในพรีเมอร์ลีก
ส่วนชื่อที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือคนนี้ครับ
ตีเฟนเจอราชที่เตรียมแขวนสตัสหลังเลิกเล่นนะครับ
โผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยอัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยครับ

กลับมาแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายในวันที่สามสิบมิถุนายน
โปแลนด์ครับจะเจอกับโปรตูเกตครับ
ส่วนเวลส์พบกับเบลเยี่ยม
ส่วนคู่บิ๊กแมชในรอบนี้นะครับ

และฝรั่งเศสเจ้าภาพพบกับไอซ์แลนด์ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมร่วมสนุกกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
การส่งปรายศนียบัตรมาทายว่าทีมใด

ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท

เป็นเงินสดสิบล้านบาทหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ